อาจารย์นันทนาฮะอาจารย์มองว่า มันมันเกี่ยวกันไหมฮะ
คือแม้ว่าทางคุณทักษิณหรือว่าทาง ครอบครัวจะยืนยันว่า

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไทยสถานการณ์ต่าง
มันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันโดยตรงอยู่แล้วนะคะ
ถ้าเผื่อว่าเอ่อไม่โกหกกันเนี่ยคุณทักษิณเองก็จะเป็นผู้ที่มี
อิทธิพลสูงสุดในพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว

แล้วที่ดิฉันมองว่าการประกาศกลับบ้านครั้งนี้เนี่ย
มันใกล้เคียงกับโอกาสที่จะกลับมาจริงๆ
ก็เพราะว่าเราถอดรหัสจากการสื่อสารนะคะ
ของคุณอุ้งอิ๊งที่ออกมาประกาศเนี่ย
ประกาศวันวอเวลานอสถานที่ชัดเจน
ซึ่งอันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่มีลักษณะที่ชัดเจนขนาดนี้นะคะ
แล้วเราก็ไปถอดรหัสจากการสื่อสารของพรรคเพื่อไทย
ในการที่เขาเร่งรีบในการที่จะเจรจากับพรรคร่วม อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
ก็คือไปเชิญภูมิใจไทยพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติอะไรเนี่ยมาคุย

ใช่ค่ะแล้วก็แบบพูดเหมือนถูกสะกดจิตหมู่พร้อมกัน
ไม่เอาก้าวไกลไม่เอาก้าวไกลอะไรประมาณนี้
ที่เหมือนกับจะมีตัวละครเข้าไปเกี่ยวข้องหลายคน
แล้วก็น่าจะเป็นข้อตกลงที่สามารถที่จะบรรลุได้
จนกระทั่งถึง นาทีที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยออกมาประกาศ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่า
กระบวนการเจรจาต่อรองเนี่ย
มันได้มาถึงจุดที่ยุติได้แล้ว
จึงจะมีการเปิดโอกาสที่จะให้คุณทักษิณเนี่ยได้กลับมา
อันนี้อันนี้สังเกตดูจากการสื่อสาร
เพราะฉะนั้นไอ้ที่มีการพูดกันถึงว่า
ช็อกมิ้นท์ผสมพันธุ์สยองโหดอะไร

กลายเป็นช็อกฟินบินกลับบ้าน
อันนี้ก็คือก ลับบ้าน

คือคือดิฉันประเมินว่าอย่างนั้นนะคะว่า
มันจะต้องมีข้อตกลงกันที่ชัดเจน
จนถึงขั้นที่คุณอุ้งอิ๊งออกมาประกาศตรงนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้ไหมคะว่า
คุณทักษิณประกาศเองว่าจะกลับเดือนกรกฎาคือเดือนนี้

เสร็จแล้วเนี่ย คุณอุ้งอิงก็บินไปหา

เนื่องจากเกรงความไม่ปลอดภัย

ผ่านเดือนกรกฎานับไปสิบวันสิบสิงหา

ตอนนี้กลับมาได้แล้วทุกอย่างเนี่ย

นั่นก็แปลว่าดีลของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มันน่าจะตกลงกันได้ในระดับสำคัญ
แล้วก็พร้อมที่จะให้คุณทักษิณกลับมา
เพราะถ้าฟังตามที่คุณจตุพรพูดเนี่ยนะคะ

เพราะว่าคุณจตุพรนี่เป็นผู้ชำนาญการเรื่องคุกนะฮะ ผ่านมาห้าครั้ง
คือเข้าเข้าออกออกจนเชื่อแล้วค่ะว่าชำนาญ

ถ้ามันไม่มีดีลอะไรพิเศษ

คุณทักษิณจะยอมอยู่ในคุกนานๆ
แล้วก็เป็นเหมือนกับสุสานคนเป็น
อย่างที่คุณจตุพรพูดเหรอคะ เดนไม่คิดว่าคุณทักษิณจะยอม คือ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ